ฮ่องกงก็เตรียมที่จะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัตินะครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกนับตั้งแต่มีการเดินขบวนประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยกันเมื่อ สอง ปีก่อน
ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับแรงกดดันจากจีนแผ่นดินใหญ่
โดยประเด็นสำคัญของการหาเสียงในปีนี้ก็ยังหนีไม่พ้น
ข้อเรียกร้องอิสรภาพจากจีนแผ่นดินใหญ่ที่เพิ่มสูงขึ้น
โดยผู้สมัครหญิงจากพักพลเรือนเปิดเผยระหว่างการหาเสียง
ว่าตอนนี้ประชาชนรู้สึกผิดหวังที่รัฐบาลจีนไม่รักษาสัญญา
พร้อมระบุว่าชาวฮ่องกงควรที่จะมีเสรีภาพในการพูดคุยและถกเถียงเกี่ยวกับเสรีภาพ
ขณะที่ก่อนหน้านี้คณะกรรมการการเลือกตั้งฮ่องกงประกาศว่าผู้สมัครลงชิงตำแหน่งจำนวน หก คน
ไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมเพียงพอ
เนื่องจากมีแนวความคิดสนับสนุนให้ฮ่องกงแยกตัวเป็นเอกราช
การตัดสิทธิ์และการที่ผู้สมัครต้องลงนามในเอกสารรับรองว่าฮ่องกงเป็นส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่
ส่งผลทำให้หลายฝ่ายเป็นกังวลนะครับว่าเจ้าหน้าที่กกตซึ่งจะต้องมีความเป็นกลางอาจจะถูกกดดันจากรัฐบาลจีน
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมารัฐบาลฮ่องกงประกาศครับว่าจะดำเนินมาตรการติดตามผู้สมัครที่มีแนวคิด สนับสนุนการแยกตัวแม้จะยังไม่ได้ระบุชื่อออกมาแต่อย่างใด
ที่มีบทบาทสำคัญในการประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยเมื่อ สอง ปีก่อน ก็ร่วมกันส่งนายนาธานลอเป็นตัวแทน ลงชิงชัยในการเลือกตั้งครั้งนี้
ด้วยการเสนอการทำประชามติให้ชาวฮ่องกงตัดสินใจเกี่ยวกับการกำหนดวิถีชีวิตด้วยตัวเอง
หลังข้อสัญญาระหว่างอังกฤษและจีนที่จะให้ฮ่องกงปกครองตัวเองสิ้นสุดลงเมื่อปีในปี
สำหรับประเด็นที่ต้องจับตามองก็คือพรรคที่มีแนวคิดสนับสนุนประชาธิปไตยจะได้ที่นั่งในสภาอย่างน้อยหนึ่งในสามหรือไม่
เนื่องจากในตอนนี้มีที่นั่งอยู่แล้วด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด จาก เจ็ดสิบ ที่นั่ง ทำให้พวกเขามีอำนาจยับยั้งร่างกฎหมาย ซึ่งเสนอโดยรัฐบาลได้ครับ